บอกเลยว่าคู่นี้น่ารักมากเคมีเข้ากันสุดนะคะ
และหลายคนลุ้นว่าเลยโอ๊ยเมื่อไหร่จะแต่งงาน

คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยเราไปเจอเขาในงานอีเวนต์มา

คือหนุ่มธันวาเนี่ยดูท่าทางพร้อมแต่งแล้วคุณผู้ชม
เพราะคบหาดูใจตอนนี้ก็เจ็ดปีเข้าไปแล้ว
ครอบครัวของฝ่ายชายของธันวา
ก็ดูแบบว่าอยากเห็นลูกชายเป็นฝั่งเป็นฝาสักที
ที่สำคัญค่ะอยากอุ้มหลานแล้วด้วย
ในขณะที่สาวกรีนก็ยอมรับตรงต่อหน้าสื่อนะคะ
ว่าจะแต่งไม่แต่งเพราะอะไรเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
คือธันวาเขาก็แบบเหมือนเขาก็อยากแหละค่ะอะไรอย่างนี้
แต่กินบอกว่าแบบเออกินยังมีความฝัน
และอีกอย่างหนึ่งคือพ่อกิมเพิ่งเสียไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วกินแบบกินอยากอยู่กับคุณแม่ก่อน
อยากให้ความสุขในบ้านปลายชีวิตของเขา
ที่เราสามารถทำได้ให้กับเขามากที่สุดที่จะทำได้อะไรอย่างนี้
บ้านเราแบบเออบ้านกินยังมีหลายอย่าง

ในบ้านเนี่ยตอนนี้เหลือแค่กินกับแม่สองคน
ซึ่งรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราจะต้องแต่งงานกัน
หมายความว่ากีอาจจะต้องมูฟไปอยู่บางที่

เพราะว่าเขาก็เฮิร์ตมาหลายอย่างแล้ว
เราเลยอยากซัพพอร์ตความรู้สึกของแม่ให้มากที่สุด

รู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของคนสองคน
ในการคุยกันมากกว่าแล้วเราไม่ได้มองว่า
จะต้องแบบรับซองมีพิธีรีตอง
ณวันนี้เราสบายใจกับจุดนี้เนาะ

ปรึกษากันเป็นเพื่อนกันในทุกโมเมนต์
สำหรับตอนนี้นะคะลำนำคิดว่าคนนี้ก็ใช่แล้วล่ะค่ะ

โอ้ ย คุณขารักที่สุดแล้ว เอ้ ย

ถือว่ากรีนขอไปทำหน้าที่ลูกที่ดีก่อนแล้วกัน
เชื่อว่าธันวานั้นเข้าใจแน่นอนนะคะ

แล้วแบบหันไปทางนี้ก็ยังเจอเขาอะไรแบบนี้